ข้าวต้มมัด ขนมมงคลของคนไทยพวนที่นำมาใช้ในพิธีกรรมงานมงคลต่าง
โดยเฉพาะงานแต่งงาน
โดยข้าวต้มมัดเป็นขนมที่ทำกินกันในแต่ละบ้าน
เป็นทั้งขนมของหวานและของกินให้อิ่มท้องแทนมื้ออาหาร
ซึ่งคนไทยพวนยังถือว่าข้าวต้มมัดเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของคนมีคู่
เพราะมีลักษณะของขนมสองชิ้นที่นำมามัดรวมกัน
จึงเชื่อว่าการใช้ข้าวต้มมัดในพิธีแต่งงานเป็นการอวยพรให้คู่บ่าวสาวได้ครองคู่อยู่ด้วยกัน

และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน